มากันที่หนุ่มหล่อเซอร์คนนี้
ก็มาฝากผลงานกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ

สามีของสาวมนต์อดีตสมาชิกวงรูมเตอร์ตี้ไนน์นั่นเอง
คือก่อนหน้านี้เขาทำงานเป็นเบื้องหลัง
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคลอดซิงเกิ้ลแรกนะคะ
ชื่อเพลงว่าเพียงเท่านั้น

อารมณ์ก็จะประมาณเศร้าซึ้งนะคะ
งานนี้ก็เลยขอถามเรื่องการปั๊มลูก

อาจจะรอไว้เหมาะก่อนดีกว่า
ตอนนี้ก็ปั้นลูกเหมือนกันเป็นเพลง

ลูกยังไม่มา
ติดตามผลงานเพลงของเขาทั้งคู่ไปก่อน

หวังว่าจะเฮ่งปังกันทั้งคู่เลยนะคะ